มีคนไปดักซุ่มยิงผู้ชายคนหนึ่ง

คือสุนัขแถวบ้านไม่เห่าเลยนะ

คุ้นเคยคุ้นชินหรือเปล่านะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับมรดกความขัดแย้งที่ดินอะไรหรือเปล่านี่นะฮะ
นี่คือที่เกิดเหตุช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับประมาณเที่ยงคืนครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจสพนายงไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่หมู่สอง บ้านห้วยลึกตำบลช่องอำเภอนายงจังหวัดตรังนะฮะ
ผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้านชื่อนายสุชาติคงชาย ชื่อเล่นชื่อสู่อายุห้าสิบสี่ปี
นี่เป็นเจ้าของบ้านนะครับแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
บาดแผลที่ถูกยิงก็คือลักษณะกระสุนเนี่ยเป็นปืนลูกซองนะฮะ
กระสุนเข้าหนึ่งนัดนะครับแต่ว่าเป็นลูกปลายฮะมันเจาะเข้าหน้าอกซ้ายทะลุแผ่นหลัง เข้าหนึ่งเม็ด
แต่มันกระจายฝังในอยู่หกเม็ดค่ะนี่นะฮะต้นแขนซ้ายก็โดนเข้าไปอีกหนึ่งเม็ด
สภาพคือคว่ำหน้าอยู่นะครับพาดอยู่กับเก้าอี้ไม้หินอ่อนนะ
แล้วก็สวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเป็นชุดที่ใส่เตรียมจะไปกรีดยางพาราเมื่อคืนนี้
วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
บ้านหลังเกิดเหตุเนี่ยหลังนี้ครับเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะรอบ
รอบบ้านเนี่ยอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็เต็มไปด้วยสวนยางพารานะครับ
มีชาวโบ้งชาวบ้านมีครอบครัวมากันเต็มเลยนะฮะหลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืน
ที่หน้าบ้านยังมีคราบเลือดติดอยู่นะครับประตูบ้านกับผนังบ้านก็มีรอยของกระสุนปืนด้วยนะครับ
คุณกิติศักดิ์ได้คุยกับนางอำภัยภรรยาของนายสุชาติผู้ตาย เธอบอกว่าบ้านนี้อยู่กันสองคน
ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนนี่ฮะภรรยาที่เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเมื่อคืนนี้สักห้าทุ่มครึ่ง
กับสามีกำลังจะออกไปกรีดยางพาราในสวนยางข้างบ้าน สามีก็เดินมาเปิดประตูหน้าบ้าน
แล้วเปิดไฟหน้าบ้าน แล้วก็ใส่รองเท้าบูธนั่งใส่อยู่ที่ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน ส่วนตัวภรรยาเนี่ย
กำลังแต่งตัวอยู่ในบ้าน แล้วอยู่ๆได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดที่หน้าบ้านก็เลยรีบออกมา
ดู พบว่าสามีถูกยิงนอนฟุบจมกองเลือด อยู่ที่เก้าอี้ไม้หินอ่อน ตอนนั้นก็รีบยกร่างสามีขึ้นมา
แล้วก็ จับนอนบนพื้นปูน แล้วก็โทรเรียกรถพยาบาล แต่ก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าพอเจ้าหน้าที่มาถึงสามีก็เสียชีวิตแล้ว
ภรรยาของผู้ตายเชื่อว่าคนร้ายเนี่ย คงจะเดินมาแล้วก็มาดักซุ่มอยู่เพื่อรอยิงนะทั้งก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
ไม่ได้ยินเสียงรถอะไรเลย ก็เลยคาดว่าคนร้ายต้องเป็นคนรู้จักด้วยนะฮะ เพราะถ้าเดินมาแล้วดักซุ่มยิงก่อเหตุแล้วก็เดินออกไปเนี่ย ค่ะ อืม
คือสุนัขที่เลี้ยงเอาไว้มันไม่ส่งเสียงเห่าเลยนะ แปลว่ามันต้องรู้จักหรือไม่ก็เคยได้กลิ่นเคยเห็นหน้า โดยปกติแล้วนะคะ ใช่ฮะ
ยกเว้นว่าสุนัขตัวนั้นจะจะเป็นมิตรมากจริงๆกับทุกคน แต่เธอยืนยันว่ายังไงต้องเห่า เนี่ย หรือไม่ก็อาจจะโอ้โหมีวิธี อ่า

ฝ่ายฝ่ายที่เนี่ยมีปัญหามาเสียหกปีแล้วแต่ฝ่ายที่บ้านเขารู้สึกว่าสามปี
มีปัญหากับพี่น้องสาวน้องเขย ฝั่งเขาแต่ฝั่งฝั่งของของแม่เองนะ
มีปัญหากับพี่เขา พี่พี่ชายของแม่เอง
แล้วที่เขาด่าเสียดสีคือด่าในลักษณะยังไงครับเนี่ย
ลักษณะที่ว่าเออมาอยู่บ้านเมียแบบนั้นแหละ

มานะทีละเรื่องทีละเรื่องมันก็ เราได้คุยกับญาติของ นาง

นายสุชาติผู้ตายเนี่ย
เขามีปัญหากับนายสมพรชัยเพชร
พี่ชายของนางอำภัยเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน
ที่ทั้งคู่ต้องการที่ดินที่เดียวกัน
เพราะว่าพ่อของนางอำภัย
ภรรยาของนายสุชาติในตอนที่ยังไม่ได้แบ่งมรดกที่ดินเนี่ย
เคยบอกว่าจะยกที่ดินให้กับลูกคนนั้นคนนี้
แต่พอถึงเวลาจริงยกให้อีกคนนึง
มันก็เลยมีปัญหาถึงขั้นทะเลาะกันไม่คุยกัน
ส่วนเรื่องที่มีการขู่ทำร้ายกันเขาไม่รู้
เพราะว่านางอำภัยเนี่ยไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
เรื่องที่เกิดขึ้นคาดว่าถ้าจะถามว่าสาเหตุคืออะไร
ก็คงมาจากเรื่องปมมรดกที่ดินนี่แหละ
ประมาณว่าคือไอ้คนนี้อยากได้ตรงนี้แต่ว่าไอ้คนนี้ก็อยากได้ตรงนั้น
คืออยากได้ที่เดียวกันอะไรอย่างนี้

ตอนแรกเนี่ยเขาแบ่งจัดสรรกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับทางทางพ่อ

เมื่อก่อนเขาแค่พูดปากเปล่าคือว่าเออตรงนี้จะให้คนนั้นคนนี้อะไรเนี่ย
แต่พอมาถึงขั้นกับว่าต้องแยกกันเป็นจริงจังอย่างนี้
วันนี้คือมันเริ่มมีปัญหาขึ้นมาเนี่ย
จากนั้นคุณกิติศักดิ์นะคะก็ไปที่บ้านของนายสมพรซึ่งเป็นพี่ชายนางอำภัยค่ะ

คืออยากจะไปถามเรื่องนี้จากเจ้าตัวจริง
แต่ว่านายสมพรบอกว่าให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว
แล้วก็ไม่อนุญาตให้เราบันทึกภาพด้วยนะคะ
เรื่องต้นก็บอกว่าไม่ได้เคยมีปัญหาอะไรกับนายสุชาติเลย
แล้วก็ไม่เคยไปที่บ้านนายสุชาติด้วย
คืนเกิดเหตุเนี่ยเขาอยู่ที่บ้านตั้งแต่สองทุ่มแล้ว
ไม่ได้ยินเสียงปืนอะไรทั้งนั้นจน
ถึงเที่ยงคืนเนี่ยถึงได้รู้เพราะมีตำรวจมาหาเขาที่บ้านค่ะ
คุณกิติศักดิ์ก็ไปต่อนะคะไปถามพ่อนางอำภัยที่อยู่ถัดไป
เจ้าตัวก็ปฏิเสธให้ข้อมูลอีก
แล้วก็ย้ำด้วยว่ามรดกที่ดินยกให้ลูกไปหมดแล้ว
และหลังจากที่ยกที่ดินให้ลูกซึ่งก็คือนางอำภัยอะ
อำภัยก็หายไปเลยนะไม่ได้มาหาพ่อที่บ้านอีกเลยเหมือนกัน

นายสุชาติเนี่ยไม่เคยมีปัญหากับพี่ชายของนางอำภัยจริง
แต่เชื่อว่านายสุชาติมีปัญหาเรื่องมรดกที่ดินกับน้องสาวซะมากกว่า
น้องสาวนายสุชาติเองนะ อ่า ใช่ค่ะ ปัญหาเลยมันกูบอกกันเลย ไอ้ปอนไม่ปัญหาเลยมามาเดี๋ยวค่อยๆนั่นเดี๋ยวยิงกูว่าก็นั่งช่องหลายเด็กบอกเลย มันไม่ใช่กูได้กันแต่มันไม่มั่วนี่มันการอยู่มั่วก็

จากนั้นทีมข่าวก็ไปหานางพิรมแต้มประสิทธิ์นะคะ
น้องสาวของนายสุชาติที่ พ่อนายอำภัยบอกว่า
สุชาติถ้าจะมีปัญหาจริงน่าจะมีกับคนนี้มากกว่า
ก็เลยไปถามค่ะนางพิรมยอมรับนะคะว่ามีจริง

ไม่ยอมคุยกันเลยเพราะไอ้เรื่องที่ดินมรดกนี่แหละ
แต่เรื่องทั้งหมดเนี่ยมันจบลงไปแล้ว
มันเลิกแล้วต่อกันไปแล้วเพราะว่าศาลเขามีคำสั่งให้แบ่งที่ดินเท่ากันแล้ว
และต่างคนก็ต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวต่อกัน

ก็ไม่ยุ่งเกี่ยวต่อกันนับตั้งแต่นั้นมาอีกเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องที่พี่ชายถูกยิงตายเนี่ยไม่เกี่ยวแน่นอน

กินต่างคนต่างโยกันพอมารับข้าวตอนเช้าคือนาก็มาบอก